มาดูอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับคุณตาขี่รถจักรยานยนต์
คุณยายซ้อนพร้อมกับอุ้มหลานหนึ่งขวบไว้ด้วยและกำลังจะขี่ข้ามถนนเนี่ย
คุณผู้ชมได้เห็นกล้องวงจรปิดแล้วเดี๋ยวสักครู่นะฮะ
พอขี่จะตัดเลนไปอีกฝั่งนู้นปรากฏว่ารถกระบะเข้ามาทางตรง
ชนเข้าเต็มครับคุณตาคุณยายหลานเสียชีวิตทั้งสามคนนะครับ
นี่แหละฮะที่เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดเกิดขึ้นบนถนนสายร้อยเอ็ดโพนทอง
หน้าที่ทำการเทศบาลตำบลเกาะแก้วอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
คือผู้เสียชีวิตก็คือนายอำพันธ์อุดมรักอายุ หกสิบห้า ปี นางอมราประเสริฐสังอายุ ห้าสิบหก ปีนะครับ
ซึ่งเป็นภรรยาของนายอำพันธ์แล้วก็ที่น่าสลดใจก็คือเด็กหนึ่งขวบด้วยนะครับ
ซึ่งเป็นหลานชายของทั้งคู่คือเด็กชายพัทรวิทย์ประเสริฐสังนะครับ
ที่เกิดเหตุก็พบรถกระบะสี่ประตูอิซูซูดีแม็กซีดำ
ทะเบียนกไก่คควายแปดเจ็ดแปดสามร้อยเอ็ดนะครับ
ก็มีรอยถูกเฉียวชนอยู่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็พังยับพอสมควรนะครับ ค่ะ
แล้วก็มอเตอร์ไซค์ของผู้ตายก็คือมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินขาว
ทะเบียนกไก่ลลิงวแหวนเจ็ดสี่
ถูกชนจนล้อหลังเบี้ยวเลยนะครับ
ญาติของผู้เสียชีวิตบอกว่าก่อนหน้านี้
นายอำพันธ์ซึ่งเป็นตาเนี่ยนะฮะ
ขับรถกระบะเอามาทิ้งรถกระบะ
เอารถกระบะมาทิ้งไว้ที่ร้านล้างรถ

หลังจากนั้นนะครับนายอำพันธ์ก็ขี่รถจักรยานยนต์
ออกมาพร้อมกับภรรยาแล้วก็หลานชายหนึ่งขวบ
เพื่อจะมาเอารถกระบะที่ล้างเสร็จแล้ว
แต่ไม่ทันถึงร้านแล้วฮะถูกกระบะชนเสียชีวิตทั้งสามคนนะครับ
แต่ก็เป็นลักษณะของการขี่ออกถนนและขี่ตัดหน้า
เพราะว่ารถกระบะเขาก็มาทางตรงมาเร็วนะครับ
คนขับรถกระบะคือนายวิเลิศวรรณทิพย์อายุหกสิบเจ็ดปีนะครับ
ก็บอกว่าตอนนั้นมันกระทันหันจริงแล้วก็เบรกไม่ทันจริง

ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
หลังเกิดเหตุญาติของผู้ตายทั้งสามชีวิต
นิมนต์พระสงฆ์สี่รูปมาประกอบพิธีนะครับ
ในการถอดถอนดวงวิญญาณไม่ให้อาฆาตมาตร้าย
แล้วก็เชิญดวงวิญญาณกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ
โดยศพของทั้งสามตั้งสวดอยู่ที่วัดเกาะแก้วบ้านเหล่าแขม
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของบรรดาญาติพี่น้อง
เพราะว่าถือเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่สามชีวิตเลย
ตายายแล้วก็หลานนะครับ
ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ
แล้วก็เอาเป็นการเตือนภัยแล้วกัน
ใช้รถใช้ถนนต้องระมัดระวังทุกฝ่ายเลยนะฮะ